ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการจะขึ้นแท็กซี่
แล้วปิดมิเตอร์ก็คือจะให้เหมานะฮะ

คือเงยหน้าไปปั๊บเจอชาวต่างชาติจะขึ้นด้วย
บวกอีกสองร้อยนอกจากจะเรียกเหมาแล้วไปดูครับ
เอากระเป๋างั้นเปิดตูดค่ะ เป็นเพราะอะไรฝรั่งทำไม
ถึงไม่ไปอะ ใช่ครับต่างชาติไม่มีมิเตอร์แถวนี้อะเขาไม่ตรวจหรอก ใช่เหรอ
แถวไหนคะ มันเป็นกฎของใครคะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไปอะ

กรุงเทพมหานครครับห้าโมงเย็นของสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นางสาววุ้นเส้นอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
กับพี่สาวแล้วก็หลานสาว
แล้วก็มีผู้ชายชาวเดนมาร์ครวมสี่คน

จะกลับบ้านย่านพระประแดงสมุทรปราการ
แต่ถูกคนขับรถแท็กซี่ไล่ลงครับ
แล้วก็เลยต้องรีบขนกระเป๋าออกจากท้ายรถ

จะให้ไปส่งเนี่ยต้องจ่ายราคาเหมาห้าร้อยบาทไม่กดมิเตอร์นะจ๊ะ
มีชาวต่างชาติด้วยเหรออย่างนั้นบวกเพิ่มอีกสองร้อย
เธอไม่ยอมครับเธอไม่ยอมตามเงื่อนไขที่บอกมา
ก็เลยโพสต์ให้เป็นอุทาหรณ์ครับ
ถ้าพูดตรงแล้วรู้เลยว่าแก้ไขอะไรไม่ได้
ให้ไปแจ้งไปแจ้งลงแจ้งแจ้งอะไรกรมขนส่งใช่ไหมคะ

สุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมเพราะเห็นข่าวเนี่ยบ่อยมาก
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เคยเจอขนาดนั้น

อย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความ

หลังมาด้วย แล้วเรามาเจอกิริยาของ คนขับรถแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าสมมติเป็นเราที่ไป
ที่ยวต่างประเทศแล้วเจอคนต่างชาติทำกับเราแบบเนี้ยมันก็เสีย

นางสาวสิริรัตน์แย้มขจรหรือว่าคุณอุ๋ย
อายุสี่สิบสี่ปีพี่สาวของเจ้าของคลิปนะครับ

ชายชาวเดนมาร์กที่มาด้วยเป็นลูกเขยของเธอเองครับ

กี่คันรู้ไหมคุณผู้ชมคุณพระราพร สิบสี่คัน ค่ะ โอ้ยถ้า

ไม่มีคันไหนรับเลยฮะ ครับผม น้ำเนี่ย ค่ะถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็นเราเราท่านๆนะคน
วราพรต้องเอาวิกไป เอา วิกสีผม อื่นไป อ่าจนน้องสาวบอกว่า ฉันเรียกตรงนี้ไม่เคยได้
ลองให้ลูกเขยไปยืนหลบก่อนไหมแล้วค่อยเรียกแท็กซี่ใหม่
แต่มีรถแท็กซี่คันเกิดเหตุจอดรับแล้วก็ตกลงจะไปส่งกันแล้ว
ขนกระเป๋าขึ้นท้ายรถด้วยอ่าลูกเขยปรากฏตัวปั๊บจะไปนั่งหน้ารถโอ้โห
คนขับรถแท็กซี่เห็นเท่านั้นแหละไล่ลูกเขยลงจากรถเลยครับ
แล้วก็โวยวายบอกโอ้มีชาวต่างชาติด้วยเนี่ยไม่ไปไม่ไป
ถ้าจะให้ไปส่งต้องจ่ายราคาเหมาแล้วขอเก็บเพิ่ม
เธอบอกเจอแบบนี้เธอตกใจมากฮะ คุณอุ๋ยอยู่เมืองนอกมาหลายปี
แต่เธอก็คือคนไทยคนหนึ่งนะครับคนขับรถแท็กซี่ก็เป็นคนไทยด้วยกัน
บอกคนมีน้ำใจกันเถอะส่วนลูกเขยตอนนี้ลูกเขยงงและเสียใจ
เจอกรณีนี้เข้าไปนะครับเอาลองฟังคุณสิริรัตน์หน่อยก็แล้วกันฮะ
แล้วสิบสี่คันที่ผ่านมาเนี่ยพอพอบอกแบบนี้แล้วเขาจะชาร์จราคาเดียวกันหมดเลยไหมครับพี่
ก็อยู่ระดับสี่ห้าร้อยอยู่ระดับนี้เลยค่ะสี่ถึงห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ สี่ถึงห้าร้อยคือปิดมิเตอร์แล้วก็บวกของฝรั่งเพิ่มอีกสองร้อย
เกือบเกือบทุกคันเลยค่ะเราเข้าใจแต่นี่มากับคนไทยด้วยกัน
เราเป็นคนไทยด้วยกันมันต้องแบบต้องเหมือนมีน้ำใจแล้วช่วยเหลือกันเลยทำน้องเนี่ย
ความรู้สึกของอุ๋ยเองนะคะ คุณผู้ชม เราทำกราฟิกให้ดู
ถ้าจะไปจากประตูน้ำไปพระประแดงเนี่ยยี่สิบสามกิโล
แล้วเขาเรียกเท่าไหร่เรียกห้าร้อยใช่ไหมบวกอีกสองร้อยมีชาวต่างชาติไปเจ็ดร้อยใช่ไหม
แต่ถ้าเรียกแอปอะ นะเรียกผ่านแอปกดมิเตอร์นะครับ
ก็ราคาสองร้อยสามสิบสี่บาทถ้าจะทิปอีกร้อยหนึ่งก็เอาไปสามร้อยสามสิบสี่บาท
นี่ขนาดทิพย์ร้อยนะ ซึ่งผู้หญิงเจ้าของคลิปบอกว่า
กว่าจะได้กลับบ้านเธอเรียกแท็กซี่อยู่สามชั่วโมงครับ
กรมการขนส่งทางบกเอายังไงดีฮะ เรียกสิบสี่คันมีพฤติกรรมแบบนี้ทั้งนั้นเลย
ผู้โดยสารต้องรอสามชั่วโมง อืมใช่ค่ะ
พฤติกรรมของแท็กซี่ที่เป็นแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้ภาพรวมของแท็กซี่ดีๆเนี่ย